ขโมยรถโยกของคุณลุงซึ่งเป็นคนพิการเนี่ยนะคะ
จับกลุ่มตัวได้แล้วแหละเพราะว่าญาติญาติเนี่ยเขาเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ชัดเลยนะนี่เป็นภาพช่วงที่คนร้ายนะ
เขาโยกรถสามล้อคันนี้กำลังจะเอากลับบ้าน
นี่เป็นหลักฐานสำคัญนำมาสู่การจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ถามว่าเอาไปทำไมเขาบอกว่าเอาไปให้คุณตา
เพราะว่าคุณตาเนี่ยเดินเหินลำบาก
คุณตาของเขาใช่ไหม คุณตาของเขาเดินเหินลำบาก
ก็เลยอยากจะให้ใช้รถสามล้อคันนี้โดยไม่ทราบว่ามีคนเอามาทิ้งไว้เนี่ยนะคะ
คือช่วงนี้คือจะเห็นว่าทำไมรถโยกมันถึงอ่า

เพราะว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยแล้วมือซ้ายก็ จับรถโยกไปด้วย อ๋อ

ค่ะนี่เป็นภาพเหตุการณ์นะคะคนร้ายชื่อว่านายประโยชน์เอี่ยมรำค่ะ
เขาบอกว่าเขาเห็นรถรถโยกสามล้อคันนี้เนี่ยนะคะ
จอดไว้ข้างต้นไม้ริมสะน้ำใกล้กับอบตบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรำ
ลูกสาวผู้เสียหายนำคลิปประกาศตามหาค่ะ
แล้วก็เข้าแจ้งความให้กับตำรวจช่วยติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
นางสาวปะนิดาเอี่ยมรำอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นลูกสาวผู้เสียหาย
เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวให้ช่วยกันติดตาม ผู้ตัวผู้ก่อเหตุ
ให้เอารถโยกมาคืนนะคะบอกว่าจะเอาเรื่อง
แต่ถ้าไปเจอว่าเอาไปทำเป็นเศษเหล็กแล้วก็จะดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นผ่านมาละหลายวันแจ้งความไปแล้วแต่ว่าไม่มีความคืบหน้าเนี่ยนะคะ
หลังจากตำรวจได้รับแจ้งเหตุเอาคลิปจากภาพกล้องวงจรปิด
มาบันทึกภาพเหตุการณ์มาตรวจสอบแล้วก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
ค่ำเมื่อวานนี้ตำรวจสพเมืองบุรีรำควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ทราบชื่อนายนัทธพงศ์โคทุมอายุ ยี่สิบสี่ ปี
รถโยกที่ขโมยไป ตำรวจก็ไปตามเจอ
เสื้อผ้าที่สวมใส่ที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิด
ตำรวจก็เจอรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุ
ตำรวจก็เจออีกค่ะ ข้อหาที่ได้ไปนะคะลักทรัพย์หรือรับของโจร
ผู้ต้องหาให้การว่าวันที่เกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
ริมถนนสาธารณะทางเข้าบ้านยางหมู่ที่สอง
เห็นรถโยกคันนี้เป็นรถสามล้อคนพิการจอดอยู่ข้างกับต้นไม้
ไม่รู้ว่าเป็นของใครคิดว่าเจ้าของน่าจะเอามาทิ้ง
เพราะว่าสภาพที่เห็นเบื้องต้นมันเก่าแล้วก็เลยตัดสินใจโยกกลับบ้านไปเลยค่ะ
ถามว่าเอาไปทำไมบอกว่าจะเอาไปให้ตาของตัวเอง
ใช้เพราะว่าอายุมากแล้วตาเนี่ยหลังค่อมเดินไปไหนมาไหนก็ลำบาก
เขาบอกว่าไม่ได้บอกตาว่าขโมยมาหรอกนะ
บอกแค่ว่าเห็นจอดทิ้งไว้นี่เป็นคุณตานะคะของผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาเห็นจอดทิ้งไว้ก็เลยอยากจะเอามาให้คุณตาใช้
แต่ตารู้แล้วเห็นแล้วแต่ยังไม่ทันได้ใช้ค่ะ
เขามาถูกจับกลุ่มตัวได้ซะก่อนนะคะ
ทั้งนี้ผู้ต้องหาฝากขอโทษคุณตาผู้เสียหายด้วย
เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะขโมยมาแต่คิดว่าเจ้าของเอามาทิ้งเท่านั้นเองค่ะ